เรื่องราวของฟุตซอลลีกครับจะกลับมาเปิดฉากกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ
ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดเล็กแรกครับ
เปิดสนาม หนึ่งถึงสอง สิงหาคมแล้วก็สิ้นสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน
ก่อนจะกลับมาเล่นเลขสองเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมปีหน้า
ประธานพัฒนาฟุตซอลแล้วก็ฟุตบอลชายหาดอย่างคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัล
ก็ดำเนินการนะครับเตรียมจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งจัดสนามกลางนะครับที่บางเกาะอารีน่า
เชื่อว่าจะทำให้มาตรฐานการแข่งขันออกมามีคุณภาพสูง
รวมไปถึงการเตรียมทีมของแต่ละสโมสร

ก็เตรียมตัวกันมาเป็นระยะเวลานานนะครับก็มั่นใจว่าปีนี้เนี่ย
คุณภาพในสนามเนี่ยจะดีขึ้นมากๆนะครับในแง่ของ ตัวความพร้อม
เพราะว่าเตรียมตัวกันมาหลายเดือนเต็มที
นะครับแล้วก็ด้วยที่เราอั้นกันมาเนี่ยก็จะเห็นเกมที่มีคุณภาพ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทีมชาติไทย
ที่มีคิวการแข่งขันที่สำคัญก็คือการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ในการคัดเลือก ห้า ทีมไปชิงแชมป์โลกนะครับ
โปรแกรมนัดเปิดสนามในระดูการนี้นะครับวันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาคม
ถ่ายท่อสดทางไทยรัฐออนไลน์นะครับในเวลาเที่ยงแล้วก็การท่าเรือจะพบกับสุราษฎร์ธานี
ถ่ายละสดทางไทยรัฐทีวีครับในเวลาบ่ายสาม
พูดถึงการเสริมทัพหรือว่าความพร้อมของทีมต่างก็มีเรื่องของธรรมศาสตร์สแตเลียนครับ
เปิดตัวสโมสรลุยศึกฟุตซอลลีกที่จะแข่งขันหนึ่งสิงหาคม
โดยความพร้อมเนี่ยนะครับตั้งเป้าบอกจะคว้าแชมป์ฟุตซอลลีกเลยครับก็มั่นใจในขุมกำลัง
แล้วก็บอกว่าจะสามารถทำได้ตามเป้าด้วยงบประมาณในปีนี้ครับก็ทุ่มเอาไว้สิบล้านบาทด้วยกันครับ